ศึกส้มเน่าค่ะที่ตลาดอายาราจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
มีแม่ค้าขายส้มที่อยู่ในตลาดเดียวกัน
เขาไปขอซื้อส้มจากแม่ค้าอีกร้านหนึ่ง
ขอซื้อมายี่สิบรังแต่พอซื้อมาแล้วเนี่ยมันเน่าไปสิบรัง
คนที่ซื้อมาเขาก็เลยเอาส้มที่เน่าเนี่ยไปเทหน้าร้าน
อีกวันหนึ่งตามไปด่าเขาหน้าร้าน
แม่ค้าขายส้มก็เลยบอกว่าโมโหทนไม่ไหวก็เคยบอกแล้วไง
ว่าถ่ายรูปส้มเน่ามาสิเดี๋ยวจะเอารูปนี้ไปให้เจ้าของสวนดู
มันคืนได้ส้มที่เน่าเนี่ยแต่ก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
เขาบอกว่าโมโหเลยแบบเอาปืนที่อยู่ในลิ้นชัก
ตบหน้าแม่ค้าคนนั้นนะที่เอาส้มเน่ามาเทแล้วก็มาด่าเขาหน้าร้าน
ทางศาสนานะคะที่บ้านเกิดในจังหวัดชุมพร
พ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่าคนก่อเหตุต้องมาขอขมาศพนะ
ถ้าไม่มาจะไม่เผาศพลูกสาวเพราะรับไม่ได้กับการกระทำแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายส้มที่ชื่อว่าศรีวิไลผลไม้นะคะ
ในตลาดอายาราตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี

ตำรวจภูทรคลองหลวงได้รับแจ้งว่ามีคนยิงที่ถูกยิงที่หน้าร้านนี้ค่ะ
คนถูกยิงเนี่ยชื่อว่านางสาวสรรญาศักดิ์แสงอายุสามสิบปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปด สามนัดกระสุนเข้าที่หน้าอกเข้าที่ท้อง
ซึ่งผู้เสียชีวิตเป็นแม่ค้าขายส้มอยู่ในตลาดนี้นะคะ
คนก่อเหตุคนยิงก็เป็นแม่ค้าขายส้มอยู่ในตลาดนี้เหมือนกัน
คนยิงชื่อว่านางสาวทิพย์ราศีเมืองอายุสามสิบแปดปี
เจ้าของร้านทรัพย์ทินิดาเจ๊ทิพย์ถูกตำรวจจับตัวเอาไว้ได้หลังก่อเหตุค่ะ
แล้วก็พร้อมปืนของกลางจุดสามแปดเนี่ยนะคะกระสุนอีกสิบนัดปลอกกระสุนปืนอีกสี่ปลอก
นางสาวทิพย์ผู้ต้องหาเขารับสารภาพว่าเขาก่อเหตุจริง สาเหตุเพราะว่าผู้ตายมาด่าเขาที่หน้าร้าน อืม
ว่าซื้อส้มไปแล้วส้มเน่าแล้วเอาส้มมาเทที่หน้าร้านเมื่อสิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เอาส้มมาเทแล้ววันหนึ่งอีกวันหนึ่งยังตามมาด่าอีก
ซึ่งเคยอธิบายไปแล้วว่าถ่ายรูปส้มเน่ามาดูสิเอาส้มเน่าเนี่ยไปคืนได้
แต่กลับถูกต่อว่าก็เลยโมโหบันดาลโทษะคว้าปืนที่อยู่ในลิ้นชักยิงจนหมดหมดโม่เลยค่ะ
แม่ค้าขายส้มแต่ว่ามีปืนในลิ้นชักด้วยโอ้โห
ก็หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
พบว่าผู้ตายเดินไปหาผู้ก่อเหตุ

ผู้ตายเดินไปหาผู้ก่อเหตุที่ร้าน
แต่จู่ผู้ก่อเหตุก็ชักปืนออกมายิง

วิ่งหนีไปแล้วแล้วก็ไปล้มฟุบที่หน้าร้าน
ซึ่งผู้ก่อเหตุนะฮะผู้ต้องหาเนี่ย
ยังใช้ปืนเอามาตีซ้ำแล้วก็เตะผู้ตายด้วย โดย
สามีของผู้ต้องหาตอนนั้นก็มาห้ามปรามเอาไว้เนี่ยฮะ
ถูกยิงไปแล้ววิ่งหนีแล้วก็ไปล้มตรงนี้นะครับ
ล้มไปแล้ว แต่ว่าผู้ต้องหานะฮะยังไม่หยุดครับ
เอาปืนมาตีนะครับ
แล้วสามีที่อยู่ที่ร้านก็มาดึงปืนนะครับ
โอ้โห วันนี้พ่อกับแม่แล้วก็ญาติพี่น้องของ ผู้ตายนะครับ
ก็เดินทางมารับศพ นางสาวสรรญา
ออกจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัวนะครับ
ก็ต้องรับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
มารดาของผู้เสียชีวิตบอกว่ายังทำใจไม่ได้

เพราะว่าลูกสาวเป็นคนดีขยันทำงาน
หลังเรียนจบก็มาเช่าที่ในตลาดอายารา

ส่วนเหตุการณ์ดังกล่าวมือปืนถือว่าทำเกินกว่าเหตุ
ก่อนเกิดเหตุได้โทรศัพท์มาเรียกลูกออกไปหา
ถูกฆ่าเหมือนกับเรียกไปตาย

ส้มมีลักษณะเน่าเสียจำนวนกว่าร้อยกิโลกรัม
ถ้าจะเอาราคานี้ก็คือพันกว่าบาท
ลูกค้าเอาส้มมาคืนเมื่อมีปากเสียงกัน
ก็ไม่น่าจะมีความแค้นถึงขั้นต้องยิงกันตาย

หากผู้ต้องหาไม่มาขอเข้ามาศพลูกสาว

เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรับไม่ได้กับการกระทำของผู้ต้องหา

แล้วก็คุยกัน ก็มีมีปากเสียงกัน

แบบนี้แหละ เขาบอกว่า

แต่ลูกแม่ไปตัดส้มเขามาให้ลูกค้าไงลูกค้ามาซื้อ แล้วก็ลูกแม่ก็ไปบอกเขาว่าลูกค้าบอกว่าส้มมันอ่อน ครับ
เน่าอะไรประมาณนี้ตู้มันเสีย แม่ก็ลดเงินให้เขาไปพันกว่าบาท ครับ อืม
คืนเงินไปพันแปด

ใช่
ก็คงไม่คิดว่ามันจะอาฆาตแค้นขนาดนี้นะ

ลูกสาวผมถ้าไม่ไป
ขอเข้ามาศพผมจะไม่เผาศพ

อยากให้คนยิงไปขอเข้ามา ครับผม คนที่ทำที่ยิง คนที่ทำนะ ครับ ขนาดตอนเขาทำเขายังไม่กลัวเลยอะ ดูดูจาก เหตุการณ์แล้วนี่พ่อก็รับไม่ได้
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองและหมู่บ้าน

ทำไมเป็นแม่ค้าขายส้มจะต้องพกปืนเอาไว้ที่ร้านด้วย
นี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาเลยนะ
คือมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหลายคดีที่เราเห็น

มันเป็นที่ที่คนพลุกพลาดที่สาธารณะแต่คุณมีปืนอยู่อย่างนี้ค่ะ

ว่าถ้าเราไปซื้อของแล้ววันไหนเขาอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาแล้วเขายิงเราตายอย่างนี้ใช่ไหม
มันเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันคือคุยกันมานานแล้วว่าจะทำยังไงเรื่องปืนเถื่อน
เรื่องปืนที่มันหาง่ายเหลือเกินแล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ตลอดนะครับ